พอกลับมาบ้านโอ้โหทรัพย์สินในบ้านหายไปหลายอย่างครับมีทองก็หายไป
ก็เอ๊ะแปลกใจว่าทำไมหายไปไปถามแม่แม่บอกว่ากับน้องชายกับน้อง
พ้ายเนี่ยเอาไปขายแล้วก็ไปกินเหล้า
ก็ทำให้โมโหใหญ่เลยพอน้องชายกับสะพ้ายกลับมา
มีเรื่องกันถึงขั้นกับลงมือลงไม้สุดท้ายเนี่ยพี่เนี่ยนะฮะ
เอามีดฟันน้องชายกับน้องสะพ้ายเสียชีวิตเลยครับค่ะนะฮะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ชาวบ้านก็มุงดูเหตุการณ์กันเต็มไปหมดเลยครับตำรวจก็เดินทางเข้าไป
เป็นตำรวจสพเคืองในแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เร่งเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ในพื้นที่หมู่แปดบ้านโนนจันทร์ใหม่
ตำบลท่าหายอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังได้รับแจ้งว่ามีการทำร้ายกัน
มีการฆ่ากันตายนะฮะในที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบตอนแรกเนี่ย
ยังมีชีวิตอยู่ก็คือนางมาลัยชูเนธอายุสี่สิบสี่ปี
คนนี้เป็นน้องสะพ้ายของเจ้าของบ้านนะครับยังคงนอนหายใจ
โรยดินอยู่ในห้องโถงกลางบ้านโหเลือดอาบเต็มตัวครับ
มีแผลเต็มตัวเลยทั้งที่ศีรษะมากกว่าห้าแผล
แล้วก็เป็นแผลลึกเนี่ยประมาณสักสิบห้าเซนได้ตามร่างกายเนี่ย
มีอีกมากกว่าสิบแผลสาหัสมากแล้วใกล้กันเป็นน้องชายของเจ้าของบ้าน
นะก็เป็นแฟนของผู้หญิงคนแรกที่ไปเจอก็คือ
นายอภัยเครือสิงอายุสี่สิบห้าปีนะครับเป็นน้องชายของเจ้าของบ้าน
แล้วก็มีแบบแผลถูกฟันหลายที่เหมือนกันทั้งที่ศีรษะก็เลือดออกเยอะนะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเครื่องใน
ก่อนที่นางมาลัยสุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดศรีโพชัยครับเป็นพื้นที่
อยู่ที่พื้นที่ตำบลท่าหายอำเภอเขื่องในที่อุบลนี่แหละนะครับ
เป็นที่จัดงานศพของนางมาลัยบรรยากาศก็แน่นอนนะครับ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของบรรดายาดแล้วก็ไปเจอกับลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นลูกสาวที่มีกับสามีเก่านะครับ
ขณะที่นางสาวพิษสมัยอินตั้มเมาอายุสี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตาย
บอกกับทีมข่าวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องสาวก็อยู่ที่บ้านครับ
ก่อนจะออกนอกบ้านไปซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าไปไหน
กระทั่งมาทราบข่าวมีคนไปแจ้งวันเดียวนะ
ถูกฟันจนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตส่วนตัวไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ว่าเขามีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่ากับคนที่ก่อเหตุ
ที่ผ่านมาก็คุยกันดีแล้วก็ไปมาหาสู่เป็นประจำ
นะไปฟังเสียงพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะครับ ทั้งนี้ก็ไปนอนแล้วกับหลานประมาณห้าทุ่มพอพยาบาลมาเอิญว่ามาไล่ถือฟันเขาปั๊มหัวใจอยู่โรงพยาบาลเคียงจักสีรอดหรือบ่รอดหรืออาจจะเสียชีวิตนี่ก็ เข้าไปหอดโรงพยาบาลคือมาไล่ทำศพเรียบร้อยแล้ว
ต่างคนต่างบ่ฮู้ ไอ้ผู้สาวอยู่นำไอ้แพนนี่ก็บ่ฮู้
จากเขาผู้ที่ฟันบ่เคยเห็นหน้าบ่เคยยังกับแฟน คนที่ฟันฟันกันนั่น แต่ว่ามาไล่กับแฟนนี่ก็ไปไปมามาของ
เพิ่นไปดีเดียกินเหล้าไปเป็นมือมือเวลา
แฟนบ่มาอยู่กับมาอยู่บ้านกับพี่สาว เคยเว้ามาได้ว่าเลี้ยงหมาไปถกัดแต่แกบ่เคยเข้าไปเหยียบบ้านหลังนั้น แต่ว่ามือลงข่าวลงเฟซกันนั่นมาไล่ขึ้นไปไต่กองเดียดอยู่ในหลังนั้นได้นี่ละความหูสึกของผู้นี้ ผู้ผู้สาวนี่ก็อยากหู้แค่นี้แหละ
ส่วนลูกสาวของผู้ตายซึ่งเป็นลูกสาวที่มีกับสามีใหม่
คือนางสาวยุภาพรชูเนธก็พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็บอกว่าคือแม่ของเธอเนี่ยที่มีคนพูดนะ
ว่าไปขโมยของในบ้านของผู้ก่อเหตุ
ส่วนตัวสงสัยว่าถ้าไม่มีคนพาเข้าไป

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้ก่อเหตุถึงฆ่าแม่เธอแบบนี้
ทำเหมือนกับแม่แบบไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกัน
บาทกับเมาแล้วแม่นบ่คะเอาถึงบ่ถึงที่ว่าอะลักของบ่ได้ว่าไปเอายกทั้งบ้าน
บอกนะว่าอยากให้ตำรวจนั้นช่วยทำคดีให้เป็นธรรมหน่อย
แล้วก็ขอความยุติธรรมให้กับแม่ด้วย
ส่วนศพก็ได้มีการเผาศพไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ส่วนของคดีก็เป็นไปตามเรื่องของข้อกฎหมาย
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเป็นพี่สาวของฝ่ายผู้ชายนะฮะ
ก็คือทางด้านของนางครองใจเครือสิงอายุสี่สิบแปดปี
ก็สอบประคำแล้วนางครองใจเขาก็สารภาพนะฮะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
พอกลับมาถึงบ้านปรากฏว่าเอ๊ะทำไมของในบ้านหายไปหลายอย่าง
ก็เลยไปถามแม่แม่บอกว่าเนี่ยนะกับน้องชายกับสะพ้ายเนี่ยนะ
เอาไปขายกินเหล้าหมดเลยนะฮะก็โกรธมาก
พอสักพักหนึ่งเนี่ยน้องชายกับสะพ้ายเดินทางกลับมา
กลับมาที่บ้านพอรู้ว่าตัวเองนั้นมาที่บ้านแล้วเนี่ยนะครับ
ก็พามาหามาหาที่บ้านแล้วก็ไปซื้อเหล้ามากินกัน
มีการโต้เถียงกันถามว่าทำไมเอาของไปขายเอาทองไปขายทำไมนะฮะ
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าสะพ้ายเนี่ยนะเอามีดมาฟันเขาก่อน
ก็เลยแย่งมีดกันสุดท้ายเขาก็เลยเอามีดอันนั้นเนี่ย
ฟันน้องสะพ้ายกับน้องชายเสียชีวิตเลยนะครับ

เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปนะครับ